เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
คนร้ายใช้อาวุธสงครามในการกราดยิงตำรวจมวลชนสัมพันธ์จนบาดเจ็บครับ
ก็นี่แหละครับที่โรงพยาบาลศูนยาลานะครับ
ดาบตำรวจมรพีบาดงผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามชุดมวลชนสัมพันธ์
ซึ่งถูกยิงด้วยอาวุธสงครามถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนครับ
ผู้บาดเจ็บได้กลับไปเยี่ยมญาติที่บ้านนะ
และขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักในตัวเมืองยาลา
ปรากฏว่าบริเวณถนนภายในหมู่บ้านบ้านเบญญาหมู่สองตำบลตาเซะอำเภอเมืองยาลา
มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนแอบอยู่ในมุมมืดริมทาง
ใช้อาวุธสงครามกราดยิงกระสุนถูกบริเวณต้นขาขวาหนึ่งนัด

พื่อสร้างสถานการณ์ในช่วงที่มีการพูดคุยสันติภาพที่ประเทศมาเลเซีย
เพื่อเห็นว่ากลุ่มตัวเองนั้นไม่เห็นด้วย
กับการพูดคุยสันติภาพที่กำลังเจรจาอยู่ครับ